คุณผู้ชมมาช่วยกันเป็นนักสืบหน่อย
คือคลิปนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาแชร์กันเพื่อที่จะได้ช่วยกันสืบหาว่าคนขับรถตู้คันนี้เป็นใครนะคะ
เรื่องราวมันเกิดขึ้นก็คือว่ามีรถตู้คันหนึ่งกับมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
มีปากเสียงกันขับปาดกันมาตั้งแต่แยกอโศก

สุดท้ายเนี่ยลากมอเตอร์ไซค
คือชนเสร็จปุ๊บลากขึ้นทางด่วนพระรามเก้าไปด้วยกัน
ก่อนที่จะเบี่ยงออกขวาแล้วก็ขับหนีไป

จับจับจับไล่เลยไล่เลย
หลวงพี่อย่าเพิ่งให้ไปชนแล้วหนี
ชนแล้วหนีพี่ชนแล้วหนี

กระทั่งจะมีคนบีบแตร่ไล่ตาม

รถตู้คันนี้ทะเบียนฮนฮกลลิงเจ็ดแปดห้าเจ็ดกรุงเทพ

เกิดประกายไฟอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะคะ
พอรถมอเตอร์ไซค์สะบัดหลุดจากใต้ท้องรถเนี่ย

ออกขวาแล้วก็เร่งเครื่องหนีไปเลย

กระโดดหนีออกมาได้ทันก็เลยบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้น
นายอันนบวันแอเลาะพลเมืองดี

ก็เห็นรถตู้คันนี้กับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มีปากเสียงกันอยู่บนถนนพระรามเก้า
โชเฟอร์รถตู้ก็ลงมาทำร้ายคู่กรณีด้วย

แต่เขาก็โดนลูกหลงทำร้ายร่างกายด้วยเหมือนกัน

รถตู้ขับหนีมามุ่งหน้าขึ้นทางด่วน

ก็ยกมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย ผมนึกว่าคิดว่าเขาจะจอดแต่เขาก็ไม่ได้จอดก็เลยเป็นคนขับไล่ตามครับ ตามในคลิปเลยครับก็เริ่มอัดคลิปเห็นทุกอย่างครับผม
ตามในคลิปเลยครับเป็นคนอัดคลิปไว้ ตอนตอนที่ทะเลาะเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรเราได้ถามไหมว่าพี่ทะเลาะกันเรื่องอะไร ก็ที่ได้ยินนะตอนนั้นก็คือเหมือนว่าปาดปาดหน้าอะไรกันประมาณนั้นแล้วอะไรประมาณนี้แต่ที่จังหวะเห็นเลยเห็นรถตู้เปิดประตูลงมา
แล้วก็วิ่งข้ามมากระโดดถีบน้องเขา
ที่เห็นนะแต่ตอนนั้นคือไม่ได้ถ่ายคลิป
ไม่ได้อะไรก็คือเป็นคนแค่แยกเฉยๆครับ
ส่วนคู่กรณีนี่คนบาดเจ็บนะฮะ
ก็คนขี่รถจักรยานยนต์ที่บาดเจ็บ

เขาก็เข้าไปแจ้งความที่
สนมักกษันบอกว่าเมื่อวานเนี่ย

ระหว่างทางมีปัญหากันกับรถตู้

แต่มอเตอร์ไซค์ก็คิดว่ามีปัญหาบนท้องถนนปกติ

คนขับรถตู้จอดรถลงไปทำร้ายร่างกาย

จังหวะนั้นมีพลเมืองดีเข้าไปช่วย

รอประกันมาเคลียร์ขับรถหลบหนีไปเลย

ขวาเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงขึ้นทางด่วน
นะครับ จนถึงทางด่วนคราวนี้ผมคิดว่า
ถ้าสมมุติว่าเขาขึ้นทางด่วนไปแล้วเนี่ย ผมคงจะ คงจะตามไม่ทันแล้ว
เพราะว่าไม่มีใครอัดวีดีโอไว้เลยโทรศัพท์ผมก็ไม่มี
แล้วก็หมวกที่กล้องผมก็ไม่มีเพราะว่าผมเพิ่งเลิกงานจากโรงพยาบาล
คราวนี้เสร็จพอขึ้นพอเขาช่วงจังหวะจ่ายเงินเนี่ย
ผมเลยตัดสินใจตัดสินใจตอนนั้นแฟนผมกระโดดลงจากรถแล้ว
ผมเลยตัดสินใจเอารถมอเตอร์ไซค์ขวางทางขวางทางบนทางด่วนเลยนะครับ
ขวางทางไว้เพื่อให้เขาจอดแล้วก็ลงมาคุยกันว่าจะเอายังไง

จังหวะนั้นตัดสินใจขวางแล้วเขาไม่จอด
เขาเหยียบแล้วก็ลากไปเลยคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุตำรวจสนทางด่วนก็วิทยุสกัดรถตู้คันนี้
แต่ว่ารถตู้แหกด่านสกัดไป
มอเตอร์เวย์หนีไปทางชนบุรีก่อนจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย

เพื่อติดตามตัวโชเฟอร์คันนี้มาดำเนินคดี
และอาจจะถูกดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่า
ด้วยเพราะว่าเจตนาใช้รถพุ่งชนคนขับรถจักรยานยนต์นะฮะ
ซึ่งตำรวจสนมักกษันก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่าตอนนี้
รู้แล้วล่ะว่าคนขับรถตู้คันนี้คือใคร
จะเรียกตัวให้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาบ่ายวันนี้เลย
โดยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจบอกว่าจะแยกเป็นสองคดี

ข้อหาแรกคือทำร้ายร่างกายและทำให้เสียทรัพย์
ส่วนข้อหาที่สองนี่ข้อหาหนักนะคะข้อหาพยายามฆ่า
แต่ว่าข้อหานี้ต้องมีการตรวจสอบพยานหลักฐานอีกครั้งหนึ่งก่อน
แล้วก็นอกจากนี้จะมีคดีเกี่ยวกับการจราจรด้วย
ซึ่งเรื่องนี้สนทางด่วนสองจะเป็นคนดำเนินการค่ะ
โอ้โหไม่รู้จิตใจคนขับรถตู้นี้ทำด้วยอะไรนะฮะ
เขาตามขนาดนี้แล้วขวางขนาดนี้แล้วยังคงชนซ้ำแล้วก็ลากไปแบบนี้นะ